คุณผู้ชมพาไปดูเรื่องความคืบหน้ากรณีที่พระรูปหนึ่งนะคะที่วัดปันเสา
ตำบลสุเทพจังหวัดเชียงใหม่จำได้ไหมวัดเนี้ยปาร์ตี้หมูกระทะอะค่ะ

ล่าสุดมีพระอีกรูปหนึ่งเนี่ยก็มาทำพิธีลักษณะเป็นจอมขมังเวศ
มีการลงหน้าหน้าทองรับศักยันต์ปลุกเครื่องรางของขันปลุกเสกเครื่องรางของขลัง
นี่หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่า
คุณมาตั้งตนแบบนี้นะคะนี่ค่ะลงหน้าทองนะเอาแผ่นทองคำเปลวอะนะคะมาแปะตามตัวนี่ค่ะ
ชาวบ้านเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะครูบาตั้ว

ใช่ค่ะครูบาตั้วนะคะเรียนจะพูดครั้งเดียวเพราะว่าเดี๋ยวจะพูดผิด นะเป็นครูบาค่ะ
คุณผู้ชมนะคะเนี่ยคือโดนต่อว่าเยอะว่าไม่สำรวมนะคะว่าไม่สำรวมทีนี้เนี่ย
ล่าสุดค่ะนักข่าวของเราลงพื้นที่เลยนะคะไปหาท่านหน่อยเจอไหมไม่เจอค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้พอไม่เจอเจ้าตัวเนี่ยก็ต้องไปสอบถามพระลูกวัดได้ข้อมูลว่าพระรูปเนี้ย
ครูบาตั้วเนี่ยบวชเรียนมาที่วัดปันเสาเนี่ยสักประมาณหนึ่งพันศานะคะ
ช่วงช่วงที่เจ้าอาวาสรูปที่ไปปาร์ตี้หมูกระทะน่ะนั่นแหละค่ะเป็นเป็นคนรับเข้ามาในวัดนะคะ
ทีมข่าวขออนุญาตขึ้นไปในกุฏิของพระครูบาตั้วนะคะ
ปรากฏว่าโอ้โหไปพบเพียบเลยค่ะ
เครื่องลางของคลังนะไม่ว่าจะเป็นผ้ายันสายสินแดงตุ๊กตาประหลัดขิก
ขวดน้ำมนต์พระเหรียญจำนวนมาก
วางทิ้งอยู่ภายในห้องเกลือนแบบนี้ค่ะ
แล้วสันนิษฐานว่าครูบาตั้วน่าจะเพิ่งหนีออกไป
เพราะ ในกุฏิเนี่ยเนี่ย ปลั๊กตู้เย็น
คือข้าวของยังสดใหม่อยู่เลยนะคะ
ชีที่อยู่ที่วัดบอกรู้สึกเสียใจมาก
โอ้โหวัดปันเสาเนี่ยนะเมื่อก่อนสงบสุขแต่เดี๋ยวนี้ดูสิ
พอเป็นข่าวเป็นคราวข่าวคาวด้วยนะ
ข่าวที่แบบไม่สู้ดีอะค่ะ ครั้งก่อนก็ปาร์ตี้หมูกระทะเสียหายทั้งหลาย
ระดับเจ้าอาวาสร่วมวงปาร์ตี้ด้วย
แล้วมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยตามรายงานข่าว
แล้วเนี่ยมาล่าสุดอีกครูบาตั้วเนี่ยนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งท่านที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือเจ้าคณะตำบลสุเทพ
ท่านบอกว่าทราบเรื่องแล้วก็ได้สอบถามเจ้าตัวแล้วก็ตักเตือนแล้วนะคะ
แต่ล่าสุดเห็นบอกว่าออกจากพื้นที่วัดไปแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อว่าไปที่ไหนอย่างไร
ฟังเสียงเจ้าคณะตำบลสุเทพหน่อยค่ะ

ตอนที่เป็นคารวาส ขึ้นมาทำบุญ
แล้วก็แวะมา แล้วก็อวยพรวันเกิดกัน

ไปในทางลักษณะของการประกอบพิธีกรรมในลักษณะนี้

มันจะตีความกันไปต่างนานา

แล้วก็ยังเป็นรักษาการวัดปันเสาด้วยนะคะคุณผู้ชม
ท่านบอกว่าเอาล่ะเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ถ้าเกิดพูดภาษาเราเนี่ยคือเก๊กซิมปวดหัวเหลือเกิน
เดี๋ยวหลังจากที่ออกพรรษาจะประกอบพิธีทำบุญครั้งใหญ่
เพราะที่ผ่านมาเจอแต่เรื่องเจอแต่ปัญหา
แล้วมันไปกระทบความเชื่อมั่นความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนะคะ
ที่เขาอยากมาทำบุญคือพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ไปเนี่ย

คนที่เขาอยากจะทำบุญเขาก็ไม่สนิทใจที่จะไปทำบุญที่วัดนี้แล้วนะ
แต่ว่าต้องแยกแยะนะคะเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ